คุณผู้ชมครับวันแม่ปีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปฟังความรู้สึกของคุณแม่ท่านหนึ่ง
เป็นคุณแม่ของฮีโร่เป็นคุณแม่ของขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศ
รวมทั้งคนทั้งโลกก็รู้จักก็คือคุณแม่ของจ๋าแซม
จ่าแซมก็คือไปช่วย สิบสาม ชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวง
คุณแม่เขาก็มีการอ่านความรู้สึกเป็นการ์ดที่จ๋าแซมจะเขียนเอาไว้
แล้วส่งมาให้กับคุณแม่เป็นประจำทุกปีไปฟังเลยครับ
และลึกซึ้งที่สุด แม่คำที่มีความหมายความความหมายรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่หล่อหลอมขึ้นเป็น
ตัวลูกในวันนี้ รักแม่ที่สุดในโลก สัญญาจะเป็นลูกที่ดีของแม่ทุกวัน ทุกสันวัน
จากใจลูกเหมียว ลูกอันครับ จ้ะ เนี่ยคุณผู้ชมต้องต้องบอกว่าอ่านไป คุณแม่ก็ น้ำตาไหลออกมานะ
อ่านทั้งน้ำตาเลยก็เป็นการ์ดอวยพร
วันแม่ที่นางสำรานกุนันอายุหกสิบสี่ปี

ซึ่งเป็นการ์ดคำโวยพรที่เรือโทสมานกุนา

เป็นฮีโร่ของคนไทยที่เข้าไปช่วย สิบสาม ชีวิต
หมูป่าติดถ้ำหลวงแล้วก็ได้เสียชีวิตไปนะครับ
แล้วก็คือจ๋าแซมเขียนเอาไว้เป็นของขวัญวันแม่
พร้อมกับลายมือของตัวเองว่าด้วยรักจากใจลูกเหมียวและลูกอัน
ซึ่งลูกอันก็คือชื่อตั้งแต่กำเนิด
ซึ่งคนที่บ้านจะเรียกกันแบบนี้
ส่วนลูกเหมียวเนี่ยคือภรรยาของจาแซมนะครับ
นางสำรานได้พูดคุยกันกับสิ่งกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะครับ
ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีครับ
ก็อยู่ในบ้านซึ่งเป็นบ้านเกิดของจาแซม
ในพื้นที่บ้านหนองคูตำบลเมืองหงษ์
อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ซึ่งขณะที่พูดคุยกันใบหน้าของนางสำรานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วก็ความคิดถึง
พร้อมกับคำพูดที่บอกว่าเกือบหนึ่งเดือนแล้วที่ลูกชายได้จากไป

หากคิดถึงลูกมากก็จะไปยืนดูรูปของลูกชาย
เช็ดไปถูรูปของลูกตลอด
ถึงแม้วันนี้เนี่ยลูกชายจะจากไปแต่ว่ากลับกลายเป็นขวัญใจของคนทั้งโลกไปแล้ว
ด้วยความเสียสละที่ลูกมีตั้งแต่เด็กคนเป็นแม่เองก็ได้แต่ภูมิใจในสิ่งที่ลูกได้ทำ
วันนี้จึงอยากจะบอกว่าคิดถึงมากที่สุด
ขอให้ลูกไปสู่พบภูมิที่ดีและชาติหน้าขอให้กลับมาเกิดเป็นแม่ลูกกันอีกครับ
สวงสวรรค์ ขอให้ลูกหลับสบายค่ะ คิดถึงลูกมาก นี่นะฮะก็เป็นคุณแม่ของนาวาตรีสมานกุนัน
นะฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณแม่หรือนางสำรานได้บอกไปเนี่ยทุกวันนะฮะทุกวันแม่แห่งชาตินะครับจ่าแซมเองก็จะเขียนการ์ดอวยพรวันเกิด
พร้อมกับดอกมะลิทุกปีไม่เคยขาด
หรือบางปีหากไม่สามารถเดินทางมาที่บ้านได้ก็จะโทรศัพท์มาถามถ่ายชีวิต
ความเป็นอยู่ของลูกเสมอของแม่เสมอนะครับพร้อมกับจ๋าแซมเองเพราะว่าจ๋าแซมเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวมาก
ถึงขั้นกับพอติดหน่วยซิลเองก็ไม่บอกแม่เพราะว่ากลัวแม่เป็นห่วง
เพราะมันต้องมีการฝึกเยอะแยะมากมายนะต้องหนักทีเดียว
ที่ผ่านมาแม่เองก็สั่งสอนลูกเหมือนครอบครัวคนอื่นปกติทั่วไป
ใช้ความรักความเอาใจใส่แล้วก็สอนให้ลูกเป็นคนดี
แล้วก็อยากให้ลูกทุกๆคนเนี่ยเชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็เป็นเด็กดีของท่านด้วย วันแม่แห่งชาติปีนี้นะฮะพวกเราสามคนในนามของไทยรัฐทีวีก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ ค่ะ
แม่ของจ่าแซมผู้เสียสละนะครับที่ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติสาขาแม่ของผู้เสียสละประจำปี สองพันห้าร้อย